ครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมกลับไปที่เชียงบรายอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ชมภาพบริการของงานแสดงดนตรีครับ
ดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อณสิงห์ปาร์คเชียงบราย
ก็มีการแสดงชุดสำคัญสำคัญเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องน่าสนใจทีเดียวนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณรัชนีคำหนึ่งควร
รายงานมาจากสิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายครับ
กลับมาที่บรรยากาศการแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อ และการแสดงในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้ติด
ตามรับชมการบรรเลงเครื่องดนตรีโกโตะของศิลปินชาว
เราะมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้เธออีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับผมก็ถือว่าเป็นอีก
เพลงว่าแผ่นดินของเรานั่นเองนะฮะ ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคุณโนริโกะซูโบอิ
เป็นเครื่องดนตรีที่มีชื่อเรียกว่าโกโตะนั่นเอง นะคะ ใช่ครับก็หาชมได้ยาก
มาก ๆ เลยนะครับ นี่อีกหนึ่งความประทับใจนะครับ
ที่ผู้คนตั้งใจมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะฮะเอาละครับ
ใครที่พรุ่งนี้นะครับยังมีโอกาสยังอยู่ต่อนะครับ
วันพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมการปั่นจักรยานด้วย

ค่ะแต่วันนี้นะคะแน่นอนค่ะผ่านไปหนึ่งกิจกรรมนะคะ ซึ่งถือว่าเราจัดขึ้นทุกๆ ปีเลยนะ
กับสิงห์เก่งแกร่งกล้านั่นเองนะคะ
ก็เป็นการแข่งขันกีฬาวิ่งตะลุยด่านท่ามกลางธรรมชาติ
และขุนเขาที่สิงห์ปาร์คเชียงรายของเรานะคะ
และแน่นอนค่ะว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นที่น่าสนใจ ใช่ครับ
เขาบอกว่าได้สร้างมิตรภาพแล้วก็ความสามัคคีของคนในทีมอีกด้วยนะคะ
ไม่ทราบว่าจะมีหลากหลายท่านหรือเปล่าคะที่ร่วมการแข่งขันโครงการนี้
น่าจะ มีนะ น่าจะมี นะครับ แล้วนี้นะฮะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับนะคะใช่ค่ะ
ในอนาคตนะฮะที่สิงห์ปาร์คเชียงรายเราจะสร้าง
และที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคือการบันเลงพินญี่ปุ่นหรือโกโตะ
โดยอาจารย์โนริโกซูโบอิศิลปินชาวญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งอยู่ในวงการดนตรีพินญี่ปุ่นมาถึง สิบห้า ปี
บันเลงบทเพลงพระราชนิพลแผ่นดินของเรา
และนี่นะคะเป็นบรรยากาศสดๆขณะนี้ที่งานแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อ
ซึ่งจะร่วมบันเลงดนตรีบทเพลงพระราชนิพลเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้นะคะในค่ำคืนนี้ยังมีศิลปินอีกเป็นจำนวนมากที่จะร่วมขับขานบทเพลงพระราชนิพนธ์
รวมถึงบทเพลงในความทรงจำรวมถึงวันนี้นะคะจะมีไฮไลท์สำคัญในช่วงของ
ดึกคืนนี้เวลาประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ
กับการร่วมขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งของนางเอกสาวยายาอุรัสยาด้วย
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามภาพบรรยากาศได้อีกครั้ง
ในช่วงข่าวบันเทิงไทยรัฐภาคค่ำวันนี้นะคะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายค่ะ